มาดูนายกรัฐมนตรีเดินสายพบสื่อรวมไทยสร้างชาติ
เพราะว่าต้องการที่จะรับฟังมุมมองในการขับเคลื่อนประเทศนะครับ
แล้วก็วันนี้เองนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมคณะประกอบด้วยเลขาธิการสภาพัฒนาความมั่นคง
ขออภัยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
แล้วก็เลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เดินสายพบบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยมีนายสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นางเพชรรากรวัชรพลรองหัวหน้ากองบรรณาธิการ
สวนสมบัตินายชูพงศ์มณีน้อยแล้วก็นายลิขิตจงสกุล
ให้การต้อนรับนะครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่า

คือไม่ได้มาพบเพื่อเรื่องการเมือง
ไม่ได้มาพบให้รักมีการหยอดคำนะฮะ

โดยอยากจะมาฟังมุมมองของสื่อมวลชน
ว่าอะไรบ้างว่าสามปีจากนี้จะทำอะไรให้บ้านเมือง
ซึ่งจะรับฟังความเห็นให้รอบด้าน
และขอให้รอดูว่าผลจะเป็นอย่างไร
เพราะได้เริ่มทำแล้วพร้อมยืนยันนะครับว่า
มีที่ปรึกษาหลายคณะไม่ใช่ฟังทีมเศรษฐกิจอย่างเดียว
อย่างเช่นคราวนี้ก็มาลงรับฟังมุมมองของสื่อบ้าง

ก็จริงแล้วมีสองประเด็นหลัก
ที่จะรับฟังมุมมองจากสื่อ
ก็คือ หนึ่ง ประเด็นที่คนไทยและประเทศไทยของเรา
ควรให้ความสำคัญในสถานการณ์ปัจจุบัน
นี่คือประเด็นหนึ่งนะที่เอาไปถามสื่อทุกสื่อนะครับ
เวลาไป คุยกับทุกสื่อเนี่ยนะฮะ
แล้วก็สองเรื่องของปัจจัยที่จะช่วยผลักดัน
ขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จ
สื่อเห็นว่าน่าจะมีอะไรบ้างก็จะรับฟังเอาไว้นะครับ

ที่จะช่วยลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่าควรต้องใช้งบประมาณในการฟื้นฟูในระยะที่หนึ่ง

และควรมีทีมติดตามว่าโครงการต่างนั้นสำเร็จ
ตรงตามเป้าที่วางเอาไว้หรือไม่
พร้อมกับต้องรายงานความคืบหน้า
ให้กับประชาชนได้รับทราบเป็นระยะ

อกจากนี้นายกรัฐมนตรีควรดึงฝ่ายค้านมาร่วมกันเดิน
เพื่อกู้วิกฤตที่หนักหนาของประเทศด้วย

ส่วนเรื่องของกระแสข่าวกลุ่มสี่กุมาร

ซึ่งประกอบด้วยนายอุตมะสาวนายน
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์นายสุวิทย์เมสินทรีย์
แล้วก็นายกรอบศักดิ์ภูตระกูล
แถลงลาออกจากการเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ

เพราะนัดหมายกันที่โรงแรมเซ็นทราแกรนที่รัฐพร้าวเนี่ยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ
พูดเรื่องนี้บอกว่าใครลาออกก็มีคนแทนทั้งนั้นแหละ
แต่ยอมรับว่าไม่อยากจะปรับคอรมอเพราะมันจะวุ่นวาย
ขณะเดียวกันจะไปปฏิเสธโคต้าของพรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้
ส่วนการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลาออก
จะส่งผลถึงความเชื่อมั่นต่อประเทศหรือไม่นั้น
นายกรัฐมนตรีระบุว่าแต่ละพักก็ล้วนมีปัญหาภายใน
อย่านำมาปะปนกับปัญหาภายนอก
และตอนนี้เองนะครับก็ ตัวนายกรัฐมนตรีเอง
ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ
ได้ไปสัมภาษณ์นายอุตมะสวนายนที่รัฐสภา
ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการถามว่าท่านตัดสินใจกันเมื่อไหร่เนี่ย
คำถามนี้นายอุตมะสาวนายนไม่ตอบ
นิ่งเงียบเลยนะไม่ตอบคำถาม
คุณจำได้ไหมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนที่แล้ว
เพราะว่ามีการประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ
เลือกหัวหน้าพักคนใหม่กรรมการบริหารพรรค
ทั้งกลุ่มทั้งกวนใหม่นะครับ
นายอุตมะก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่เลยว่าเออลาออกเราไม่มี
เป็นแค่กระแสข่าวแต่เมื่อเช้าไม่ตอบคำถามนี้
ผู้สื่อข่าวยังถามต่อนะฮะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าท่านลาออกจากพรรค
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังอยู่กับท่านหรือเปล่า
นายอุตมะตอบแบบนี้บอกเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ